ปราจินบุรีพี่กู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือสัตว์อีกเช่นกัน
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้มันมาบุกที่หน่วยราชการจ้ะ
คุณผู้ชมช่วยกันหน่อยนะเอาใจช่วยหน่อยนะคะ
พี่กู้ภัยกำลังตามหาตัวเงินตัวทองแล้วก็หากันอยู่นานนะคะคุณ
ก้มเงยหมอบคลานอยู่ที่บริเวณที่จอดรถของเทศบาลเมืองหนองกี่
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
เอ้ามันอยู่ไหนมันมุดไปตรงไหนนะเนี่ย
เห็นแต่รถเห็นแต่ทะเบียนไหนตัวอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
สุดท้ายไปเจอมันติดอยู่ใต้ท้องรถในช่วงของห้องเครื่องรถกระบะโตโยต้าสี่ประตูสีแดง
ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้หลอกหากันหลายคันมาก
สุดท้ายมันไปอยู่ในคันนี้โตโยต้าสีแดงเนี่ยสี่ประตูเนี่ยทะเบียนเนี่ยคันนี้สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดปราจีนบุรี ครับ
พี่กู้ภัยโหงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งดึงทั้งดึงทั้งดึงกว่าตัวเงินตัวทองจะออกมาได้อะคุณ
หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจะนำตัวเงินตัวทองนี้นะ
ไปปล่อยนะฮะปล่อยให้คุณชนะ

ให้คุณเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกทีนึง

จริงแล้วก็จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่บริเวณอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ
ส่วนเจ้าของรถกระบะกับเจ้าหน้าที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ว่า
มันต้องมาให้โชคแน่นอน
เดี๋ยวลุ้นกันสิ้นเดือนนี้